อัปเดตกรณีที่ตำรวจเมื่อวานนี้ไปควบคุมตัวนายอภิชัยหรือว่าไอซ์ที่บ้านพักย่านเพชรเกษม
ก็ไป ค้นเจอศพของนางสาวกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปีถูกฝังไว้ใต้ดินนะครับ
วันนี้ทางแม่ของนางสาวกิ๊กก็คือนางสาวศึกษาพรชัยเชษ
ก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพ เดินทางมาถึงขออภัยเดินทางมาถึงสนามบินอุดรธานี
และยืนยันว่าศพที่พบที่บ้านของนายอภิชัยเนี่ย

บอกว่าตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจร่างที่ตำรวจขุดพบ
เป็นลูกสาวของเธอเพราะจำรอยสัก
แล้วก็รูปร่างของลูกสาวได้
บอกว่าการกระทำของนายไอซ์ถือว่าไม่ใช่คนนะครับ
เพราะว่าเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมอย่างมากครับ